ช่างผ่านไปเร็ว โอ้โหวันหยุดยาว

ใช่เพิ่งเข้ามาเมื่อวันสองวันก่อน

คุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้จริงและในวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเราก็มีให้ได้ติดตามเยอะด้วย

มีเรื่องอะไรให้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
เดือดครับเดือดยามเช้าศึกแย่งที่ขายอาหารใส่บาทพระ
คนคนนี้เดินมาถามถามพระแบบนี้ว่าวันพระบินทบาทได้เหรอ
งานกาชาติมหาสารคามเดือดวัยรุ่นทะเลาะวิวาสเสียงดังคล้ายระเบิดหรือประทัด
แถมยังถือมีดดาบไล่ฟันกันยับ
นี่คือนาทีระทึกนะฮะรถเก๋งเสียหลักพุ่งชนร้านขายเสื้อวิทย์จะชนเด็กน้อย
เอาเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

กลับมาสนุกกันต่อค่ะ

คุณชิสาถ้าพูดถึงเรื่องแต่งงานก็ต้องถามคุณนะ
ผ่านการแต่งงานมาแล้ว
งานนี้งานนี้เห็นบอกว่ามันมีการเปิดใจของเจ้าสาวด้วยไง
คือในงานแต่งงานงานฉลองมงคลสมรสใช่ไหม
พิธีกรเขาต้องสัมภาษณ์คู่บ่าวสาว
ว่ารู้สึกยังไงมีอะไรอยากจะบอกกันและกันหรือเปล่า

ตอบยังไงไปฟัง เจ้าสาวครับมีอะไรที่อยากจะพูดกับเจ้าบ่าวครับ จับมือจับมือจับมือ คิดบ่ออกว่าได้เตรียมไว้ คิดยังบ่ออก
ขอบคุณที่หาเงินมาแต่ง ขอบคุณที่รักษาสัญญาว่าสามสิบปีสิมาแต่งคันว่าแต่งข่อยสิหาผัวใหม่ อีหลีขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสามี
โอ๊ยน่ารัก
ขอบคุณหลายเด้อค่ะสามี
ค่ะที่อุตส่าห์หาเงินมาแต่ง
เออนี่รออยู่นานแล้วถ้ามาช้าอีกนิดเดียวเนี่ย

คือเพลง จะขอก็รีบขอ
อย่ารอให้ถึงปีหน้า เออนั่นสิ
ของอื่นขึ้นราคาไปแล้วแต่ว่าน้องเนี่ยรอพี่อยู่คนเดียวนี่แหละ
ก็ทำตามสัญญาหาเงินมาขอแต่งงานจริง
เป็นคำตอบที่มาจากใจจากความรู้สึกของเธอจริง
เออน่ารักมากแล้วก็น่าชื่นชมจริง
เจ้าบ่าวเนี่ยขำเลยเห็นไหม ขำในความใส่ซื่อตรงไปตรงมาของเจ้าสาว
แต่ยังไงก็ตามวันนี้ยิ้มหัวเราะจะบ่ายยิ้มยิ้มกินในใจ
ไม่รู้หรอกว่าลำบากขนาดไหนมา
เออจริง นะ แต่ ลำบากขนาดไหนก็พร้อมทำให้เจ้าสาวครับ
ให้ทั้งคู่มีความสุขกันมากครองรักกันไปยาวเลยจ้า
สุดยอดคุณเตรียมคำถามไว้ด้วยนะคำถามคำตอบงานแต่งคุณอะ
อะไร ไม่พูดถึงงานแต่งดิฉันก็นึกถึงว่าคุณยังไม่ได้แต่ง
ต้องเตือนคุณไว้ก่อนว่าต้องเตรียมให้ดีว่าคุณจะพูดอะไรบ้าง
และจำเอาไว้ในหัวจิตหัวใจ ค่ะ
กันแป๊บเดียวคุณผู้ชมช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
กลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมจะไม่พลาดในข่าวเด็ดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ว่ากันไปยาวเลยค่ะ คือมันมีอยู่เรื่องหนึ่ง
เป็นภาพที่เห็นแล้วก็เราชาวพุทธนะก็ต้องมาคิดว่าเรื่องราวแบบนี้ต้องหาคำตอบให้ชัดเจน
คือมีพ่อค้าที่เขาขายขายอาหารสำหรับใส่บาทอยู่ถนนฝั่งหนึ่ง
แล้วอีกถนนฝั่งหนึ่งก็มีแม่ค้าที่ขายอาหารใส่บาทเหมือนกัน

แต่ฝั่งของคุณผู้ชายเนี่ยนะดูเหมือนวันนั้นจะขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แล้วไม่ได้มีพระยืนอยู่แต่ฝั่งของทางแม่ค้ามีพระยืนรอใส่บาทอยู่
คำถามเกิดขึ้นสำหรับผู้ชายของคนที่เขาใส่บาทฝั่งนี้
บอกว่าเอ้าแล้วพระมายืนรอใส่บาทแบบนี้ได้เหรอ
ในเมื่อวันนั้นเป็นวันพระครับ
เนี่ยครับที่ผมบอกฮะเนี่ยเดินมาถามพระท่านแบบนี้
วันนี้วันพระนะ มายืนบิณฑบาตตรงนี้ได้เหรอ
คือวันพระหลายที่เนี่ยนะคะพระจะไม่มาเดินบินทบาทเนี่ย

เล่าให้ฟังก่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดหน้าป่าในอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
คนที่สวมเสื้อสีขาวคนนี้มีรอยสักเต็มตัวเนี่ยยืนเหมือนกับประมาณว่า
พระทำไมมายืนบินทบาทในวันนี้นี่เขาเดินมาจากอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับเอาไว้ได้เนี่ย

อ้าวแล้วถามว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเดินข้ามไปอีกฝั่งล่ะ
เขาเปิดร้านขายอาหารใส่บาทพระเหมือนกันแต่ว่าอยู่ฝั่งตรงข้าม
คือฝั่งที่เขากำลังเดินกลับมาเนี่ยค่ะ
งั้นไปรู้จักกันหน่อยชื่อเสียงเรียงนามว่ายังไง
ชายเสื้อขาวนี้ชื่อว่านายหัทชัยมาสุ
หรือลุงเหน่งอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
เขาก็ย้อนเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวที่เห็นในคลิปนี้นะคะ
เขาบอกว่าที่ตัวเขาเนี่ยไปต่อว่าพระ

เพราะเขาบอกว่าพระรูปนั้นไม่ใช่พระที่อยู่ในวัดย่านนี้
เป็นพระมาจากสำนักสงฆ์ในตำบลสำนักบก
แต่ก็คืองงไงว่ามายืนตรงนี้ได้ยังไง
มายืนอยู่หน้าร้านของแม่ค้าที่ขายของใส่บาทเหมือนกัน

ว่าร้านนั้นเขาจ้างพระมาหรือเปล่า
แล้ววันนั้นเป็นวันพระด้วย
ปกติวันพระจะไม่มายืนรับบินทบาทนะคะ

นะเลยสงสัยไปกันใหญ่เลยว่ามาได้ยังไงนะคะ ครับ
แบบนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ดีแล้ว

พระยังยืนอยู่แบบนี้มันก็ยิ่งผิดกันใหญ่เลยนะ
งั้นฟังเสียงกันหน่อยแล้วกันค่ะ แต่วันนี้ผมไม่ได้ขายร้านผมเนี่ย เพราะว่าวันนี้วันพระใช่ไหมคะวัดทองคุ้งเขาหยุดกัน เขารณรงค์ให้ชาวบ้านไปเข้าวัด แต่ป้ากับพระองค์หนึ่งที่ไม่ใช่พระแถวนี้พระ ไกลๆ มาสำนักสงฆ์ มาการมาตั้งค่าขายฝากขายปกติ เรา เกรงใจวัดทองคุ้งเขามากเขาไม่ได้เดินกัน ครับ ครับ ครับ ครับ ครับ ครับ อ๋อ แต่เราเราขายเหมือนกัน แต่วันนี้ไม่ได้ขาย

แล้วอย่างนี้ครับนักข่าวของเราก็เดินข้ามถนน

เนี่ยฮะนางกุศุมาปังเซ็นหรือป้าเล็ก
ป้าเล็กขายกับข้าวขายข้าวแกงที่ใส่บาทพระอยู่ อีกฝั่งนึง ค่ะ

ป้าเนี่ยแอบนิมนต์พระมายืนรับบินทบาทหน้าร้านจริงหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวของเราถามไปแบบนั้น

ทางร้านไม่มีผลประโยชน์ร่วมกันกับพระอย่างแน่นอน

แล้วป้าเล็กยังบอกนะนี่ชี้แล้วก็ชี้ไปฝั่งนู้นแล้วก็พูดกับนักข่าวนะ
บอกว่าลุงเน่งน่ะฝั่งนั้นน่ะเขาไม่พอใจฝั่งป้า

ก็เรื่องที่ว่าเหมือนแบ่งพื้นที่ทำมาหากินกันแล้ว
แล้วปรากฏว่าวันนั้นมีคนมาซื้อกับข้าวใส่บาทพระ
ที่ร้านป้าเล็กเยอะไง

แกก็เลยบอกอีกว่าน่าจะเป็นเพราะลุงเน่งเห็นแล้วขัดหูขัดตาไม่พอใจ
ก็เลยมาต่อว่าที่ร้านของป้าเล็กหรือเปล่า

ค่ะนะคะแล้วถามว่าผิดไหมล่ะ
ที่พระออกมาบินทบาทในวันพระ
เรื่องนี้เราก็ต้องถามผู้ที่มีความรู้ ผู้ที่มีประสบการณ์เออ
ไปถามอดีตพระดีกว่าเอออดีตพระที่ว่าคือคุณ

โพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวเนี่ยค่ะ

ก็พูดในประมาณว่าเนี่ยค่ะคำถามแรกเลย
แล้วโยมรับประทานอาหารรับประทานข้าวทุกวันหรือเปล่า

แล้วทางคุณแพรรี่นี่ยังบอกด้วยว่า
เรื่องของพระนี่นะคะไม่มีข้อห้ามในพระธรรมวินัยว่า
ห้ามพระบินทบาทในวันพระ

พระสงฆ์จะไม่นิยมออกบินทบาทในวันพระ
เพราะเหตุผลเดียวก็คือว่าอยากจะให้ชาวบ้านเนี่ย
มาทำบุญถือศีลกันที่วัด

พัฒนาหารหรืออาหารที่พระจะฉันมีพอไง

ไม่ว่าจะในกรุงเทพหรือว่าหัวเมืองต่างจังหวัดอะไรยังไงเนี่ย
วัดใหญ่บางทีเนี่ยมีทั้งพระทั้งเนร
จำวัดอยู่ที่นั่นเขาต้องยอมรับนะ

ว่าจะเป็นวันพระหรือไม่ใช่วันพระก็ตาม

ซึ่งบางทีมันก็แล้วแต่พื้นที่เหมือนกัน
ว่าเขามีการตกลงอะไรกันเอาไว้ยังไง

วันพระพระก็จะไม่มาเดินบินทบาท

ก็ไม่ถึงขนาดนั้นเป็นข้อตกลงร่วมกันนะคะแต่ว่าก็
ล่ะเรื่องนี้อาจจะเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันไปนะคะ
ยังไงก็ตามเนาะชาวพุทธเราก็อยากจะให้มันเป็นไปตามธรรมนองคลองธรรม

เพราะว่าทุกครั้งที่มีงานบุญหรือมีคอนเสิร์ต

งานนี้เกิดขึ้นที่มหาสารคามใครเป็นใครไปดูกันค่ะ
โอ้โห คุณได้ยินเสียงปุ้งปั้งไหมคุณชนะ
ได้ยินครับแล้วใครเป็นใครก็ไม่รู้หรอกครับ

มันเกิดขึ้นที่บริเวณลานหน้าเวทีคอนเสิร์ตในงานกาชาติ

เมืองผลิตสินค้าดีก้าวสู่สากลค่ะ

ที่ที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคามเนี่ยค่ะ
มีคนไปดูคอนเสิร์ตเยอะเลย
แต่สุดท้ายคอนเสิร์ตไม่สนุกหรอกค่ะ

เขาไปควบคุมสถานการณ์ไประงับเหตุ

ก็วิ่งหนีแยกย้ายกันไป

ยังเคราะห์ดีอยู่นะค่ะคุณผู้ชมฮะผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่

แล้วก็เห็นว่าในวันเกิดเหตุ

ในช่วงของคืนวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมา

วัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยคือไม่ถูกกันนะนะ

ตามองตา สายตาก็จ้องมองกัน

เสียวซ่านหัวใจเหรอ โอ้โหเลยต่อยกันไปเต็มเต็มเลย

เหมือนไปนัดกันต่อยกันนอกงานครับ
เพราะในงานมีเจ้าหน้าที่อยู่

ก็เลยไปต่อยกันด้านนอกที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้นี่แหละครับ
แล้วเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าบอกตีกันทุกปีนะคุณชนะ

ก็ยังเป็นจุดที่พ่อค้าแม่ค้าเขาขายของกันอยู่

ค่ะแล้วไม่ได้ยินเสียงปืนอะไรอีกต่างหากนะ
ผู้สื่อข่าวเราเลยรีบลงพื้นที่ไปดูค่ะ

แม่ค้าที่เขาอยู่ในเหตุการณ์

แต่ว่าเขาก็ยังอยู่แถวนั้นเนาะแล้วข้าวของเขาก็อยู่ตรงนั้นด้วย
เขาบอกว่าได้ยินเสียงเด็กวิ่งไล่กัน
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนสามนัดปั้งปั้งปั้ง
พอได้ยินแบบนั้นเธอก็ไม่กล้าออกมาดูไง
กลัวก็กลัวเหมือนกันนะคะครับแล้วบอกด้วยนะว่าช่วงแรกเนี่ย
ยังมีเด็กวัยรุ่นมาไม่เยอะ
กึ่งเดินกึ่งวิ่งผ่านไปแต่สักพักนึงล่ะค่ะ
กลุ่มใหญ่วิ่งกรูกันมาจำนวนมากเลยนะคะ ตามพวกมาแล้ว
แล้วก็ชุลมุนวุ่นวายเหมือนจะตีกันนะคะ
สักพักหนึ่งตำรวจก็ตามมาระงับเหตุนะคะ
แล้วกู้ภัยก็ตามมาอีกทีมาเก็บมาหามคนเจ็บ
ไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาสารคามค่ะ
สุดท้ายก็มีคนเจ็บก็คือพวกวัยรุ่นนั่นแหละ

พันธุ์ตำรวจเอกอิทธิเดชสุนทร
ท่านกล่าวว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย
อยู่นอกงานกาชาติที่บริเวณ
สี่แยกโรงพยาบาลมหาสารคาม
คือเป็นช่วงเลิกงานคอนเสิร์ตห้าทุ่มเที่ยงคืนก็เตรียมปิดแล้วเนาะ

วัยรุ่นก็มีการไล่ตีกันเจ้าหน้าที่ก็ส่งกำลังออกมานะ
วัยรุ่นก็ถึงได้สลายโตสลายตัวหนีไป

อย่างนี้ครับตัวท่านผู้กำกับนะฮะได้สั่งการให้ชุดสืบสวนเนี่ย
ทำการลงหาข่าวและนำผู้บาดเจ็บมาสอบถามด้วยนะ
เพื่อหาสาเหตุแล้วก็ไล่เลยไล่ดูว่าใครก่อเหตุมาบ้าง

เนี่ยไปตีกันอย่างนี้ถ้าพูดไปก็เหมือนคุณลุงขี้บ่น
แต่ผมก็ต้องพูดเอาจริงนะคืออย่างแรกนะคุณไปสนุกสนานกัน
ไม่มีใครว่าหรอกครับแต่คุณยกพวกมาไล่ตีกัน
ความเสียหายเกิดขึ้นยังไงคนบาดเจ็บอย่างแรกทรัพย์สินเสียหายต่อมา

พ่อค้าแม่ค้าได้รับความเดือดร้อน
ดือดร้อนอะยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้เขาก็อยากทำมาค้าขาย
แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะพอก่อเหตุแล้วคนที่เดือดร้อนคือใคร

ก็ต้องมาเหมือนกับรับผิดชอบผลการกระทำของลูกหลานตัวเองด้วย
เท่เลยครับนะบอกแบบนี้ละกันอย่าหาว่าผมเป็นลุงขี้บ่นเลย
ยังไงก็ต้องเล่าให้ฟังแล้วก็ต้องพูดแบบนี้
ไม่อยากให้น้องหนูมีพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับ
มาดูเรื่องของการใช้ความรุนแรงซึ่งเราก็ไม่สนับสนุนอยู่แล้วนะครับ
เรื่องของความรุนแรงเนี่ยแต่มีอยู่สองลุงอายุเยอะแล้ว
เป็นเพื่อนกันด้วยแล้วก็ชอบเมากัน
เมากันไม่ว่าเมากันทีไรตีกันทุกทีตีกันจนจำไม่ได้ว่าตีกันมากี่ครั้งแล้วอะ

ถึงจะเรียกว่ามวยทะเลของจริง
โอ้โหนี่อยู่ริมชายหาดเลยนะคะอยู่ประมาณว่าชายหาดใกล้กับริมทะเลคลื่นซัดมาเลยทีเดียว
ขำก็จริงแต่ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ทั้งคู่เป็นเพื่อนกันชอบดื่มไวท์เลเบิล

แล้วก็ต้องมีมวยมีเรื่องกันทุกที
แล้วคราวนี้มาต่อยกันแถวริมชายหาดบรรยากาศดีมั้ง
คนถ่ายคลิปเขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวแล้วว่า
ทั้งตาโลดตาสมก็เป็นเพื่อนกันมีอาชีพเป็นชาวประมงหาปูหาปลา
เนี่ยหาอยู่แถวหาดวรรณภาบางแสนจังหวัดชนบุรี
อ่าแต่ทั้งคู่ไงชอบกินเหล้าเป็นประจำ

เริ่มคุมสติไม่ได้ต่อยกันเลย
ทะเลาะกันประจำอะนะ

แล้วพอเกิดเหตุการณ์ในวันนั้นขึ้นชาวบ้านเขาได้ยินไง

ตีกันอย่างนี้เป็นมวยสโลโมชั่น

เขาบอกว่าคลิปนี้ตอนแรกเขาตั้งใจโพสต์ขำนะ
แต่กลายเป็นว่าบางคนมองว่าเฮ้ยอย่างนี้

โฆษณาไปเที่ยวหาดวรณภาบางแสน
ถ้าไปแล้วอย่าลืมนะไปดูด้วย

ต่อยกี่โมงอะบอกด้วยนะ

เป็นคนเนี่ยเขาไปขึ้น

ถ้าเจอข้าวหอมจังจะหน้าแดง

เออกลายเป็นโฆษณาไปซะงั้น

อาจจะทำให้ถึงขั้นบาดเจ็บหนักเสียชีวิตก็ได้นะตารถตาสมเป็นห่วงนะคะ
ดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝันค่ะจู่รถกระบะคันหนึ่งที่ขนของมาเกิดยางแตกค่ะ
คุณผู้ชมกลายเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
โอ้โหหมุนเคว้งเลยอะ เนี่ย น่าตกใจนะคุณชนะ
คันที่ขับตามมาก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดเหตุแบบนี้
แต่ขับอยู่ดีโบ้งขึ้นอย่างนี้รถเสียหลักหมุนคว้าง
แล้วฝั่งเลนซ้ายรถใหญ่ด้วยค่ะ โอ้โหเกือบชน
นั่นน่ะสิดีที่เบรกทันนะคะ ครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้ก็ถือเป็นคลิปอุทาหรณ์
แหละเอามาเตือนกันนะคะต้องขอบคุณเจ้าของคลิป
ที่นำมาโพสต์กันก็คือเพจตะกรวดขับรถด้วยนะคะ
ดังนั้นอย่าลืมเช็คสภาพตัวเองก่อนพร้อมไหม
แล้วก็เช็คสมรรถนาของรถด้วยนะคะ
ไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุแต่ว่าเกิดขึ้นในต่างประเทศนะแต่
เป็นภาพที่น่ากลัวจริงๆรถคันหนึ่งพุ่งชนเข้าไปในร้านที่ขายเสื้อผ้าเด็กน้อยหวิดแล้วครับหวิดได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้แล้วล่ะครับ โอ้โห นิดเดียวเท่านั้น
ค่ะมันเป็นช่องพอดีค่ะคุณชนะ
จะถามว่าเจ็บไหมก็น่าจะมีเจ็บบ้าง

เออเนี่ยฮะเป็นอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน

เลยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมาย
สาธุ รอดมาได้นะ โอ้ยจริง ก็ยังเคราะห์ดีแต่มันไม่ได้เคราะห์ดีอย่างนี้ทุกครั้งไปหรอกครับ
เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะเรื่องของรถผมว่านะเรื่องของเรื่องอาจจะเข้าเกียร์ผิด
ตาร์ทเครื่องแล้วเข้าเกียร์ผิดหรือเปล่าว่าเหมือนจอดอยู่ข้างหน้าแหละ
แล้วอยู่รถก็พุ่งมาแบบนี้เลยฝากเตือนภัยกันนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่บ้านเราที่สมุทรปราการนี่เอง
ชายคนหนึ่งเมาค่ะเมาเพราะว่าไม่พอใจเจ้าพ่อที่ให้เลขมาไม่ถูก

ก็เลยไปทำลายสารพังเสียหายหมดเลยค่ะ
พี่แล้วไปทำลายสารเขาทำไมล่ะพี่

ไม่ถูกหวย ขอหวยไปเหรอ

แล้วนึกไงมาถึงเรื่อยมาทำเขาอะ

เขาให้ความไม่จริงใจกับผม

เล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงเนี่ยเป็นยังไงหมายความว่าไงครับ
ปู่เขาไม่ให้ความจริงใจอะ

ไม่ให้เขาหลอกผม

เขาให้หกศูนย์สี่ อ่า แต่ก็ออกศูนย์ห้า อ๋อให้หกศูนย์สี่

ศูนย์ห้า อ๋อหวยออก สี่ศูนย์ห้า

เข้าใจไหมคุณชนะ ยังไงอะ
ให้หกศูนย์สี่แล้วมันแต่อ
สี่ศูนย์ห้า มันไม่ถูกเนี่ยอุตส่าห์เชื่อไปเต็มร้อยแล้วเนี่ย โอ้โห

อย่าไปโทษ เจ้าพ่อเลย

เจ้าพ่อก็ให้โชคมาแล้วไม่รู้กี่คน

เดี๋ยวก็ได้กลับแต่ตอนนี้ขอให้คุณตำรวจเขาดำเนินคดีกันไปก่อน
เอาเล่าให้ฟังว่าผู้ชายคนนี้เขาก็เมาแล้วค่ะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าศาลเจ้าพ่อโค้งโผล่
ชาวบ้านรู้จักกันดีในนามชื่อของหลวงปู่เอี่ยว

ตะบนปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนี่แหละ
เมามาแล้วก็มาทำลายบริวารของเจ้าพ่อ
ไม่ว่าจะเป็นม้าลายไก่ชนเสือโครง

เราได้ไปรวบรวมอวัยวะของบริวารเจ้าพ่อมารวมกันแล้ว

มากองไว้ก็มากมายหลายชิ้นส่วน

แต่สุดท้ายชาวบ้านที่เขาขี่รถผ่านไปผ่านมาเห็นแบบนั้นก็เลยแจ้งตำรวจสภสมุทรปราการให้มาควบคุมเหตุนะ แต่เอาจริงๆกว่าจะควบคุมเหตุได้นะครับเพราะว่าตำรวจพอมาถึงแล้วเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ยังคุ้มคลั่งนะครับ
คว่างปลาสิ่งของใส่ตำรวจด้วย
ตำรวจเขาต้องใช้ยุทธวิธีขั้นเด็ดขาด

ใช้ปืนไฟฟ้ายิงเข้าใส่เพื่อจะให้คนนี้ยอมสงบ
สุดท้ายสงบแล้วแอร์โดนช็อตโดนช็อต
แล้วก็โดนจับกลุ่มตัวแบบนี้
พยายามดูดิว่ามีเอกสารอะไรแสดงตัวหน่อย

ได้ว่าใบขับขี่ยังไม่มีเลยมั้ง
ไม่รู้จะโดนอีกข้อหาด้วยหรือเปล่า
แต่พอไปถามว่าทำไมถึงมาทำอย่างนี้
ผู้ชายคนนี้ก็ตอบวกไปวนมา

แล้วสักพักตัวเขาก็ยอมรับว่าก่อเหตุแบบนี้
เพราะเจ้าพ่อไม่จริงใจ

แต่สลากกินแบ่งรัฐบาลมันออกสี่

คุณเป็นอะไรคุณเสียใจด้วยเหมือนกัน

เขาบอกว่าพอเขาไม่ถูกรางวัลก็เก็บสะสมความเจ็บใจ
เอามาไว้ในหัวใจแต่มันไม่พอ

พอมาเจอที่ศาลนี่นะฮะเจ้าพ่อนี่นะ ก็เลยระบาย
นี่เลย โอ้โหแต่อย่างนี้เขาบอกว่าเขาทำ

ไม่คิดว่าจะไปทำลายองค์หลวงปู่เอี่ยวแต่อย่างใด

อย่างนี้สุดท้ายก็ถูกพาไปโรงพักแล้วก็ประสานญาติมารับแหละครับ
ค่ะส่วนความเสียหายเดี๋ยวผู้ดูแลสารเขาจะสำรวจอีกทีนึง
แล้วก็เดี๋ยวไปเรียกเก็บค่าเสียหายจากคุณลุงคนนี้

ผู้สื่อข่าวเราไปสำรวจที่บริเวณโดยรอบศาล

ระถางทูบยังมีทูบเสี่ยงทายปักอยู่

มีความหวังแต่ไม่ได้ถ่ายมา

ไม่ได้ถ่ายมาแต่ที่ถ่ายมาได้ก็คือมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ

มีส่วนที่คลับคล้ายคลับคลากันอยู่คุณชนะ

กับเลขทูปคล้ายกันเขาว่าอย่างนั้น
อย่าไปพูดถึงเรื่องนี้เยอะเลยคุณชนะ
เพราะว่าเดี๋ยวสิ่งที่คุณผู้ชมตั้งใจเนี่ยมันจะค่อยเขว

เซลล์สาวขายรถพารถไปเช็คสภาพ
แต่สุดท้ายเจอสิ่งนี้ก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าครับ

เตรียมจะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ

มันเป็นร่องรอยประหลาดคล้ายกับ
พญานาคเขาว่าอย่างนั้นนะส่วนใหญ่

เป็นร่องรอยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือพญานาค งงเลยครับเซลสาวคนนี้นะฮะนำรถมา
ตรวจสอบก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านั่นแหละแต่ยังไม่ทันเปิดฝากระโปรงรถเลย ลอยแบบนี้เขาให้เอาถ่ายคลิปไว้ก่อน ถ่ายคลิปเอาไว้โอ้ ค่ะ
คนก็ลงความเห็นว่ามันมีรอยพญานาคแน่ๆ เอางี้ไม่รู้ล่ะจะมาให้โชคให้ลาภหรือเปล่าถ่ายเก็บ อืม
เอาไว้แล้วก็มีคนมาคอยคอมมงคอมเมนต์เยอะเลยคุณชิ
นี่เลยนะคะแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคุณชนะดิฉันเห็นเมื่อ
แหละแต่ดิฉันแนะอย่างหนึ่งหรืออยากรู้เหมือนกันว่าอะไรได้ล้างรถก่อน
ส่งให้ลูกค้าไหม จะเตรียม ส่งให้ลูกค้าไม่ใช่เหรอ เออ ไม่แน่นะ
ลองถ่ายรูปนี้นะแล้วส่งให้ลูกค้าดู
คุณลูกค้าคะ รถของคุณลูกค้ามีมีลักษณะแบบนี้ค่ะ มีร่องรอยแบบนี้ จะให้ดิฉันล้างเลยไหมคะ ลูกค้าบางคนอาจจะชอบนะ ค่ะ ค่ะ อ่า เออใช่

ถอยรถใหม่มาแล้วก็มีร่องรอยแบบนี้เขามีความเชื่อเลยบางคนมีความเชื่อเขาอาจจะชอบ
แต่ถ้าถามผมนะ ล้างเถอะครับ เก็บไว้ทำไมครับมันฝุ่นเต็มไปหมดแล้วครับล้างเถอะครับ ยังไงดี
เออเอาแต่ว่าก็เป็นเรื่องของความเชื่อก็ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะจากฝากระโปรงรถที่เราเห็น

ใครดูทันส่งไลน์มาแล้วกันนะ
เอาพูดถึงความเชื่อเราก็มาพูดถึงความเชื่อจากการที่คุณครูเนี่ยเขาไปบนกับแม่ตะเคียนนะคะ
ว่าอยากจะให้ลูกศิษย์ที่ไปแข่งสวดธรรมนองสรพัญญะได้ชนะเลิศ
ปรากฏว่าชนะเลิศจริงแต่ยังไม่ทันได้แก้บนก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ
เห่าอยู่ตรงกอไผ่แล้วหนูเข้าแถวอยู่หนูก็เลยมองมาหนูก็เห็นเงาเป็นผู้หญิงยืนอยู่แล้วทีนี้มันรู้สึกมี
เริ่มเวียนหัวแล้วตาลายมืดไปเลย
โอ้โหนี่ไงตาลายมืดไปเลยภาพตัดเลย
น้องใบพลูค่ะน้องใบพลูเป็นนักเรียนชั้นปหกโรงเรียนบ้านโนนหัวบึง
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
คนนี้แหละที่เป็นคนประสบเหตุเขาเจอเหตุการณ์แปลก
ตอนนั้นเนี่ยทุกคนเข้าแถวเคารพทงชาติกันอยู่
แต่ตัวน้องใบพลูเองบอกว่ากลับเห็นร่างเงาดำเป็นผู้หญิงผมยาวมาจับที่แขน
จากนั้นก็ด้ามืดหมดสติไปเลย
รู้ตัวอีกทีอ้าวอยู่ห้องพยาบาลซะแล้ว

ครูหยกนะฮะเป็นครูผู้สอนชั้นป๔
เธอเล่าว่าก่อนหน้านี้เคยไปบนบานกับต้นตะเคียนที่อยู่บริเวณด้านหลังโรงเรียนแบบนี้แหละฮะ
และบอกไว้ว่าหากนักเรียนที่พาไปประกวดแข่งขันอ่านทำนองสนอสามารถชนะเลิศได้ที่หนึ่ง
จะนำน้ำแดงพร้อมเครื่องเส้นไหว้มาแก้บน
ปรากฏว่าน้องแชมป์โอ้ยแชมป์สมชื่อเป็นนักเรียนชายชั้นปสี่คว้ารางวัลชนะเลิศ
แต่อย่างนี้เธอเองยังไม่ได้แก้บนเลย
สงสัยเจ้าแม่มาทวงสัญญา
ก็เลยต้องพาน้องแชมป์เนี่ยค่ะมาขับร้องทำนองสนอให้กับแม่ตะเคียนได้ฟัง
แล้วก็นำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนด้วยนะคะ
ชาวบ้านที่เขารับรู้เรื่องนี้เขาก็มาดูเหมือนกัน
แล้วก็มาขอโชคลาภพร้อมทั้งจุดทูบมงคล
เป็นทูปเสี่ยงทายเพื่อขอเลขเด็ดอะพูดกันตรงตรงตรงนี้ครับ
แล้วที่เราจะเห็นว่าทูบมงคลปักอยู่นั้นก็คือภูทุเรียน
ว่ากันว่าแม่ตะเคียนอยากกินเหรอคะ?
คือเรื่องของเรื่องเหมือนกับว่านักเรียนเองเขาก็บนบานไว้ว่าถ้าได้
ชนะเลิศกลับมาแล้วก็จะแถมทุเรียนให้ด้วย
จัดให้ตามนั้นก็เลยมีภูทุเรียนมาแบบนี้ครับ
คงจะสาแก่ใจและถูกใจเจ้าแม่ตะเคียน
ค่ะหลังจากนี้ก็คงจะตบรางวัลงามให้อีกมากมายหลายงวด

ชื่อเปลือกเปลือกต้นตะเคียนเหรอคะ
เปลือกไม้มันแตกอย่างนี้ต้องทาโลชั่นอะคุณชนะ
โอ้โห แล้วบางคนเขาดูแล้วเขาเห็นนะบอกว่าเป็นตัวเลขนั้นตัวเลขนี้ อืม

ก็ไม่เห็น ก็ดูยังไงก็ดูไม่ออก

เฮ้ยคุณดูออกเหรอ คุณดูออกว่า

อ้าว เพื่ออะไร นึกว่าจะมีอะไรดีเด็ดคุณชิ
ก็บอกไม่ได้ของพวกนี้มันอยู่ที่ประสบการณ์ใครเขา

มาเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าพิธีครอบครูที่สำนักศักยันต์แห่งหนึ่ง
ลูกศิษย์เขาบอกว่าเล่นใหญ่เลยชอบผัวแบบไหนก็ต้องเล่นไปตามนั้นเลยครับ

แต่ผู้อ่านข่าวเกี่ยวกับครอบเสียรพ่อแก่หรือเสียงครูแบบนี้

ไม่รู้เหมือนกันผมว่าต้องไปถามคนที่เรียนด้านราศีน่าจะรู้ดี
แต่อย่างนี้ละกันฮะดูไปแล้วเนี่ยในคลิปนี้
จะมีมากมายหลายเสียนนะที่ถูกครอบลงไปเนี่ยนะ
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็จะมีอาการเปลี่ยนไป
เสียนต่างที่ครอบมาบนหัวของเธอ
นะเป็นที่ล่ำลือพูดถึงกันเยอะนะคะ
ที่นี่คือสำนักอาจารย์เขียวเทพทองย่านธนบุรีนะคะ
โดยเรื่องราวนี้ค่ะเพจคุณเท้าศรีสุวรรณพิรมพักดี
นำคลิปมาแชร์แล้วก็แคปชั่นบอกไปอธิบายไปว่า
ผู้หญิงเสื้อขาวเนี่ยนะคะเขาออกลีลาท่าทางคล้ายกับยิมนาสติก
ประยุกต์แบบสับ แบบสับนะสับวัยรุ่นนั่นแหละเนอะ แบบสับซะด้วย
ก็คือแบบว่ามาเลยพร้อมเปลี่ยน อ่าอย่างรวดเร็วสับฉับไว
อะไรอย่างนั้นนะคะพอครอบเสียนอะไรก็เปลี่ยนท่ารำไปตามนั้นเป็นจังหวะ
แบบโบ๊ะบะโป๊ะเป๊ะอย่างนั้นเลยทีเดียว ประมาณนั้น
ค่ะทีนี้ยังไงต่อชาวเน็ตเขาสงสัยไงว่าครอบอะไรทำไมถึงครอบเยอะขนาดนั้น
นั่นน่ะสิเพราะปกติก็มีแค่บอกว่าเสียนเดียวทีเดียวจบ
ใช่ค่ะ แต่อย่างนี้ฮะหลายคนเขาก็ไปคอมเมนต์นะ
ว่าเอ๊เป็นไปได้ไหม นะถ้าเกิดว่าลองเปลี่ยนเป็นเสียงอย่างอื่น
นั่นคือคนที่เขาไม่เชื่อนะเขาก็จะไปคอมเมนต์ในลักษณะอย่างนั้น
ส่วนคนที่เขามีความเชื่อเขาก็จะโอ้ยสาธุสาธุโอมเพียงโอมเพียงก็ว่ากันไป
ซึ่งเราเอามาให้ดูกันนะฮะคุณผู้ชมแสดงความเห็นกันได้
เพราะทุกความเห็นทุกคอมเมนต์ผมว่าต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่แล้ว
อย่างนี้ละกันให้ดูแล้วก็คนที่มีความเชื่อก็ว่ากันไปตามนั้น
แต่คนที่ไม่มีความเชื่อสำคัญก็อย่าไปลบหลู่กันเลย
ดูปล่อยผ่านจริงพิธีครอบครัวเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์เนาะนะคะ
ไปดูเรื่องราวที่นครนายกกันบ้าง
งานนี้เกิดหนุ่มคลั่งขึ้นมาเขาเสพยาไง
นะคะแล้วไปขอเงินแม่อยากจะได้เงินเนี่ย
ไปซื้อยามาเสพอีกแต่แม่ก็ไม่ให้อะค่ะ

แล้วก็ทำให้เกิดเหตุวุ่นวายแบบนี้ขึ้นค่ะ

สุดท้ายโดนยิงปืนไฟฟ้า

บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สี่ตำบลวังกระโจม

ตำรวจรวมเจ็ดนายนะคะ

มาจับชายคลั่งคนนี้ล่ะค่ะ
ก็คือนายพีรพลสุขเจริญหรือหนึ่ง

หนึ่งอายุสามสิบแปดปีแล้วอารวาสทั่วเลย
จนแม่เนี่ยไม่ไหวค่ะให้คุณตำรวจมาช่วยจับ
แม่ก็คือนางรังสรรสุขเจริญอายุหกสิบสองปี
แต่ก่อนที่คุณตำรวจเขาจะทุบประตูแบบนี้นะ
แม่ก็พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อม
แล้วคุณตำรวจเองก็พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นาน

บอกว่าอย่าเข้ามานะไม่งั้นตัวประกันตายนะ

แล้วทำท่าเหมือนจะออกมามอบตัวแต่ยังไม่ยอมออกมาสักทีเดียว
นายหนึ่งบอกว่าคุณตำรวจรอแป๊บได้ไหม ขอนอนพักผ่อนก่อน ทำไมอะ อ๋อจะมาง่วงอะไรตอนนี้ นั่นน่ะสิแล้วมันจะมีบางช่วง
นะ นายหนึ่งเนี่ย ขอเจรจากับตำรวจบอกว่า
ขอสวดมนต์แป๊บหนึ่งขอหนึ่งบทแล้วเดี๋ยวจะให้จับ
ก็สวดไป สวดนี่เลย สวดอะไรอะ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนายตำรวจทั้งหลาย

อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย

แผ่เมตตาให้คุณตำรวจเผื่อคุณตำรวจจะกลับโรงพักแต่โดยดี

แล้วในเมื่อในหนึ่งไม่ยอมออกมา

พังประตูแล้วก็บุกเนี่ยมันเป็นยุทธวิธีเขานะ
ไปช่วยกันลุมล้อมจับในหนึ่งแบบนี้

คุณแม่บ้างนะคุณแม่รังสรรค์เนี่ยค่ะคุณแม่เล่าให้ฟังบอกลูกชายติดยาบ้ามานานแล้วแหละ

แม่เองก็เคยพาไปบำบัดรักษาเหมือนกัน
แต่ก็ยังไม่เลิกเสพยาอยู่ดีนะคะ

ในหนึ่งเนี่ยมาขอเงินแม่จะไปซื้อยาบ้า
ขอเงินสองสามร้อยบาทแต่ขอทุกวันนะขอถี่เลยแต่พอแม่ไม่มีให้อารวาสแล้วค่ะ
ทำลายข้าวของในบ้านแล้วก็เคยเผารถมอเตอร์ไซค์เสียหายแล้วด้วย
ไม่พอแค่นั้นนะบางทีแอบเอาของในบ้านไปขายแล้วไปซื้อยาเสพติดมา
คุณชิสาดูสิมอเตอร์ไซคันนี้ กลายเป็นมอเตอร์ไซค์ห้าง
โอ้ย เนี่ยครับไปเผาทำลายทำไมอะครับ กลายเป็นเศษเหล็ก
ก็คนมันคลั่งมันอารวาสไงมันเสียสติไปแล้วอะคนเสพยาค่ะ
แม่บอกโอ้โหแม่ก็ไม่มีเงินจะให้แถมยังมาทำลายข้าวของอีก
แม่ก็เลยเกรงว่าเดี๋ยวลูกจะอารวาสกว่านี้จะคลั่งมากกว่านี้ค่ะ
จะหนักกว่านี้แล้วทำร้ายทำลายถึงชีวิตนะ
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยจัดการหัวอกแม่เนาะ
ก็รักลูกแหละห่วงลูกแหละนะไม่อยากให้ลูกลำบากหรอก
แต่ว่าถ้าลูกเป็นแบบนี้แม่ห่วงกว่าก็ต้องเข้าสู่กระบวนการบำบัดต่อไปนะคะ ครับ
เรื่องของอุบัติเหตุฝากเตือนกันฮะมีรถเก๋งคันหนึ่งพุ่งเข้าไปชน
ท้ายรถบัสอย่างจังไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันครับ
โอ้โห คุณชิสา คุณคะ น่ากลัวมากค่ะ
รถเก่งคันเดียวพุ่งมาทำให้รถบัสคันใหญ่รถทัวร์คันใหญ่เนี่ยพลิกคว่ำได้เลยค่ะ
นั่นแสดงว่าต้องชนแรงมากนะครับ

เนี่ยฮะตามภาพที่เห็นเลยครับ
ที่บริเวณตรงนี้ฮะกล้องวงจรปิดที่อยู่แถวแยกไฟแดง
อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองบันทึกเหตุการณ์ระทึกนี้เอาไว้ได้
รถเก๋งคันนี้พุ่งชนท้ายรถบัตรจนเสียหลัก
พลิกตะแคงข้างแบบนั้นเลยนะครับ
จากเหตุการณ์นะฮะถือว่าน่าตกใจ
แล้วยังไงต่อคนขับรถเก๋ง
เสียชีวิตฮะ ชนหนักมากครับเสียชีวิตในทันทีนะครับ แล้วผู้โดยสารที่อยู่บนรถบัสล่ะเป็นยังไงได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่งครับคุณชิสา โอ้โฮ ค่ะเป็นไปได้ค่ะดูค่ะเทกระจาดลงไปอย่างนั้นเลยอะ
เรื่องนี้ยังไม่ได้มีการสรุปสำนวนคดีทางกฎหมายแต่อย่างใดนะ
แต่อย่างนี้ก็คงต้องปล่อยเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แหละ

อืมอะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
รวมไปถึงภาพนี้เอามาให้ดูกันเพื่อฝากเตือนฮะ
ทางแยกทางร่วมสี่แยก
ชะลอได้ชะลอครับไม่ว่าสัญญาณไฟของคุณจะเป็นแบบไหน
แต่เบรกเอาไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ

จากเรื่องเครียดเรื่องอุบัติเหตุ

เพราะว่าบ่ายวันอาทิตย์แบบนี้น่าจะอยู่กันครอบครัวกันนะคะ
ไปดูหนูน้อยคนนี้ดีกว่าเขาไปดูคอนเสิร์ต
เห็นนักร้องร้องเพลงสนุกเต้นมันก็เต้นบ้างค่ะ
ความน่ารักจะเป็นยังไงติดตามกันเลยในช่วงของ

นักร้องสู้กลับค่ะ เอาสิ เอาสิใครจะส่งเอาเอา นักร้องสู้กลับค่ะ ชูมือหน่อยลูกชูมือหน่อยลูก โอ้

ถือว่าเป็นแฟนเพลงรุ่นเด็กรุ่นจิ๋วก็ได้นะ น่ารักอะ จริงเนาะ
คือในหัวใจมีดนตรีแล้วน้องเนี่ยก็มีลีลาท่าเต้นที่เรียกว่าได้ใจคณะกรรมการ ได้ใจนักร้องนักดนตรี
คึกนะ ใช่แล้วก็เนี่ยเต้นสู้กันไปเต้นสู้กันมาชูมือหน่อยหนูหนูก็เอาด้วยเนาะ นี่
เริ่มแบบไปไหนมาไหนเริ่มสนุกสนานนะคะ ไหนอีกคนไม่ไหวต้องลุกมาเต้นด้วย
มาเชียร์มาเชียร์หนูน้อยเอออะเป็นการสร้างประสบการณ์ให้กับเด็ก ครับ
เอามาฝากกันเนอะให้มีรอยยิ้มค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งความน่ารักของเด็กนักเรียนกันหน่อย
เมื่อน้องเขาซ้อมเต้นในห้องเรียน
ลีลาจะเด็ดขนาดไหนไปดูกันครับ
พ่อ
ป้าละ
นี่นี่นี่
ชอบจริงๆคือเต้นมาใน inner มาเต็ม

ไอ้นี่มันเป็นท่าที่แบบว่าเด็กยุคนี้สมัยนี้

คือเป็นการขยับช่วงเอว

ไม่รู้เขาเรียกว่าท่าอะไรแต่เด็กยุคนี้เขาชอบมากเลยท่านี้นะ
แล้วคือน้องเนี่ยพริ้วทุกท่า อินเนอร์มาเต็มด้วย
โอ้โหฝึกที่ไหนมาก่อน

เพื่อนข้างนี่แบบสอนด้วยนิดนึง ยังไงก่อนรอนิดนึง
เอางี้ผมว่าเด็กนะถ้าเขามีความสามารถแล้วถ้าเขาชอบแล้วก็เรื่องของการเต้นก็ผลักดันให้เต็มที่
ดันไปเลยค่ะสนับสนุนให้เต็มที่นะคะเนี่ยค่ะน้องมีความชอบน้องก็จะมีความสุขในการทำถูกไหม
คตนี่อาจจะเป็นลิซ่าสองก็ได้นะใครจะไปรู้
ก็เป็นการออกกำลังกายแบบหนึ่งส่วนเธอคนนี้นะคะก็เป็นการออกกำลังกายเหมือนกัน
ว่าแต่ว่าออกแบบนี้สุดหรือยัง
โอ้โหคุณชนะ
คุณนึกออกใช่ไหมในสวนสาธารณะมันจะมีช่วงพวกเครื่องบริหารร่างกาย
เครื่องนี้ มันต้องเตะขา ค่ะ แต่มันต้องเตะสูงขนาดนี้เลยเหรอครับ
คือแทบจะร้อยแปดสิบองศา ถึงถามว่าสุดได้ได้หรือยังสุดได้อีกไหม เก่งอะ
ฉีกได้อีกไหมขานะ คุณชิสาคุณทำได้ไหม?
แต่น้องนี่คือโอ้โห ผมทำได้
แต่ว่าดูน้อง จริงวัยรุ่นเขามีแรงเขาทำได้นะ
คือแกว่งไปแกว่งมาก็คงเพลินนะ เพลิน
ออกกำลังกายให้ดูเพื่อไปออกกำลังกายกันนะ
ได้แรงบันดาลใจแหละ เผื่อจะทำได้อย่างเขา ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้พลอยสุกัญญาเจ็ดสิบค่ะ เป็นแรงบันดาลใจ ครับ
เรื่องต่อไปนะฮะคุณแฟนเขาเป็นห่วงคุณผู้หญิง ค่ะ

ตัวเราเนี่ยเวลาถ่ายรูปให้ดูแล้วเธอยังยังโพสต์ท่าได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่

ค่อยๆโพสโพสก่อนจับค้างไว้โพสเสร็จปุ๊บปล่อยผม แล้วก็หมุน หมุนหันกลับมา
ครึ่งตัวเสร็จปุ๊บสะบัดตูดนิดนึงแล้วก็กลับมาอีกทีนึงจิกกล้องแล้วค่อยเดิน โอเค ทำได้ไหม โอเคโอเค โอเค เฮ้ย
แฟนคุณผู้ชายมาสอนผู้หญิงให้โพสท่าแล้ว
ยุคนี้สมัยนี้ต้องแบบนี้แล้ว

คุณชนะคุณคุณคุณผีเข้าเหรอคะ คือถ้ามี

แต่อย่างนี้ผู้ชายคนนี้เขาตั้งใจทำให้แฟนเขาออกมาดูสวยไง

นี่เธอต้องโพสต์อย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้

มาเดี๋ยวถ่ายให้มา ช่างสวยกว่าฉันอีก

ดูพลิ้วดูมืออาชีพอะดูจริตจักรมาเต็มอะ

ใช่ค่ะนะเพราะว่าพี่เขาอาจจะดู

มีประสบการณ์เลยอยากจะให้แฟนสวยบ้าง
ครับ คุยกันเพลินก็ครบเวลาของรายการเรา

รักนะคะรวมถึงติดตามรายการต่อไปด้วยนะ

ค่ะ วอลเล
ปลาปลาปลาปลาปลาปลาปลาปลาปลาปลาปลา

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อ